ที่ต่อกันภาพยนตร์บ้างดีกว่านะคะ

คือเรื่องนาคีสองจะลงลงฉายแล้วนะคะ
แต่ว่าขอเอาเลิกเอาชัยก่อนแล้วกันคุณผู้ชมค่ะ

มีทีมผู้สร้างแล้วก็พี่แดงธัญญาโสพลค่ะ
ภรรยาของผู้กำกับดังพี่อ๊อฟพงพัฒน์นั่นแหละ
ร่วมทำพิธีปลุกเสกเหรียญปกปักรักษา
ก็จะมีพระยาคุดค่ะก็คือหมายถึงปกปัก
หมายถึงปกป้องคุ้มภัย

หมายถึงรักษาคุณธรรมความดีนั่นเองนะคะ
ทำพิธีปลุกเสกโดยพระอาจารย์วราปุญญวโรค่ะ
เจ้าอาวาสวัดโพทองบางมดค่ะ
ก็ท่ามกลางประชาชนนะมารวมถึงแฟนหนัง
ทราบข่าวก็มาร่วมพิธีกันมากมายเลยนะคะ
โดยพิธีค่ะปลูกเสกที่เกิดขึ้นนี้นะคะ
พี่แจ๊กกะรินของเราก็ได้ไปถามความคิดเห็น
จากพระเอกของเรื่องค่ะก็คือคุณณเดชนคุกิมิยานั่นเอง

เจ้าตัวตอบแบบเต็มปากเต็มคำเลยนะว่าเชื่อแน่นอนค่ะ

ก็ใครที่จองตั๋วนะครับผมสองใบก็สามารถที่จะสั่งจอง
จะมีจะมีเหรียญนะฮะเหรียญที่เรียกว่าเหรียญปกปักนะครับ

ส่วนตัวเชื่อเรื่องอย่างนี้ไหมคะว่า

แต่ว่าเราเชื่อเราก็ปังเนาะเพราะว่าเราคนอีสาน
ธุก็อยากให้แฟนชาวอีสานไปได้ดูกัน
คนไทยก็ได้ดูกันเพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับพญานาคด้วยนะฮะแล้วก็เป็นเรื่องที่เราผูกพันกันอยู่แล้วนะฮะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องนี้มันมีส่งถึงพลังทางใจเหมือนกันนะคะในการดำเนินชีวิตนะคะแต่ก็
หลายคนเนาะก็เชื่อบ้างไม่เชื่อว่าบ้างนะแต่ว่าเราไม่ลบหลู่กันนะคะเป็นความสุขทางใจที่ได้เชื่อจริงๆนะคะ ค่ะ ไปติดตามผลงานการแสดงของณ เดชน์แล้วก็ยาย่าในแบบฉบับภาพยนตร์